สนับสนุนโดย ลลิล พร็อพเพอร์ตี้ บ้านที่ปลูกบนความตั้งใจที่ดี

ตั้งแต่อายุ สิบหก หนูได้ตำแหน่งอะไรบ้างลูก
เริ่มต้นจากเวทีไทยซูเปอร์โมเดลค่ะ

ไทยซูเปอร์โมเดลนี้เข้ารอบ ยี่สิบ คน

แล้วก็ Elite Model Look Thailand

แล้วก็มาเกตเวย์สยามโมเดลไอดอล

เห็นไหมผ่านมาแล้วเรามาเริ่มที่พื้นดวงเลย
อายุยี่สิบเท่านั้นเองค่ะพ่อหมอจ๋า

ก็เกิดราศีพฤศพ

ตามโซโลแกนเลย
มันต้องดูที่ลักษณะด้วยต้องบอกก่อนนะว่า

คุณพ่อเนี่ยส่งนะก่อนที่จะประกวดนางแบบ

ให้ไปเรียนกับนางแบบอาชีพเลยนะ

ใช่ก็หมดเงินไปหกหลัก ใช่กับ

ก็มีแค่ฝึกบุคลิกเช่นการเดิน
การโพสต์ on stage อะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้น เห็นไหม

จะเป็นนางงามก็มาเดินเลยไม่ได้ลงทุนไป

ค่ะ หมายถึงปรับบุคลิกภาพ
เพื่อที่จะเป็นแบบว่าออกสู่สาธารณชน

ถ้ารวมๆก็เกือบล้าน มัน work ไหม work กว่าก่อนเรียนไหม

กับพี่ลูกหมีเนี่ยหลังจากที่สิเข้ารอบ

ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าไปดูไปดูวิดีโอ
ย้อนไปตอนที่เข้ารอบเนี่ยรู้สึกว่าเรา

ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยคนอื่นเขามาหลาย ๆ ปี

แต่หนูเนี่ยไปปีแรกคือหนูได้เลย

แล้วหลังจากนั้นหนูก็ไปเรียนกับพี่ ลูกหมี ใช่ เตรียม ตัวอีกครั้งหนึ่งค่อยกลับมาเตรียมตัว ใช่ ไหม

ราศีพฤศพลักษณะราศีสิงศ์เนี่ย

ไม่ว่าจะดูจากลักษณะหรือราศีเนี่ย
ว่าพฤศพหรือสิงห์เนี่ย

เพราะฉะนั้นเป็นคนดื้อจริงแล้วลึกเป็นคนดื้อ

ใจร้อนแล้วในพื้นดวงชะตาเนี่ย
ถ้าดูลึกมีดาวอังคารมากุมจุดเกิด
ก็เป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงธโมน

ซุ่มซ่ามอยู่ในตัวเองครบ

แล้วประกอบกับเป็นคนเรียนรู้
ในการเจรจาภาษีเก่งด้วย
สามารถที่จะทันไหวทันพลิบ
ในการที่จะโต้ตอบสื่อสาร

แล้วเล็งกับดาวพฤหัสบดีเป็นมหาจักร

อันนี้เป็นคุณสมบัติในข้อดีของ

เป็นสุริยอาทิตย์แต่ตั้งชื่อสาธิ

คือพระศาสิเนี่ยแปลว่าพระจันทร์นะ

เป็นประแปลว่าอะไรรู้ไหมพระจันทร์เป็นประเนี่ย

ไม่ได้อยู่กับแม่คุยกับแม่ไม่รู้เรื่อง

แล้วพระจันทร์เป็นอริกับดวงชะตา แล้วก็มักจะเป็นคนที่ถูกคนอื่นเข้าใจผิด คนอื่นหลงผิดคิดว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้ โดยที่ตัวเองไม่ได้เป็น คือพระจันทร์แปลว่าความ
มีน้ำใจในการเกื้อกูลรักไข้เมตตาเอ็นดูเนี่ยสสิ
จะไม่ได้รับในสิ่งเหล่านี้เลยนี่เป็นพื้นชะตา

ตั้งชื่อใหม่ที่มันมีกำลังกว่าสสิ

พระจันทร์ในดวงเนี่ยเป็นอริแล้วมีเป็นดาวที่หมดกำลัง
อ๋อเหรอแสดงว่าน้องเขาถ้าเปลี่ยนชื่อดวงจะรุ่งกว่านี้ คืออัน
เราไม่รู้ไงแต่ดูจากพื้นของหลักเกณฑ์ในทางโหรศาสตร์ที่
ดวงลึกมาแล้วมันจะมีดาวปรากฏเห็นไหมเนื่องจากเขาเกิด
ราศีสิงศ์อันที่จริงแล้วมันก็คงจะไม่ค้ำดำ
ขนาดนี้หรอกนะพระอาทิตย์แต่พอพระจันทร์เนี่ยคือความสว่างหรือผ่องใส

จันทร์กุมเจิดเกิดมักจะขาวสว่างเข้าใจไหม อันนี้พระจันทร์เป็นอริกับดวงชะตา
แต่ที่แน่ๆดื้อแน่นอนซนแน่นอนทโมนแน่นอน เพราะว่าเคยอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เมื่อวัยเยาว์มาแล้ว
อ๋อเหรอ เคยจมน้ำหรือเป็นอะไรอะ เป็นอะไรลูก ไม่ค่ะ เหมือนตอนนั้นอยู่ในสนามเด็กเล่นค่ะ
แล้วก็มันเป็นท่อนไม้เป็นขั้นขั้นบันไดอะไรอย่างเงี้ย ค่ะใช่แล้วก็จริงๆอะ ค่ะ
ปกติเขาก็ปีนจากด้านบนนี่แหละ แต่หนู หนูไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ หนูปีนจากด้านล่างแล้วแบบไต่ไต่ไต่ขึ้นอย่างนี้ แต่สสิ
แล้วท่อนไม้อันสุดท้ายเนี่ยเขาไม่ได้ล็อกประตูเอ่อตะปูไว้ มันก็เลยไหลลงมาแล้วหนูอะ อืมอืม
หล่นลงไปกับพื้นก่อน แล้วก็ท่อนไม้นั้นน่ะหล่นมาทับอกหนู ใช่ค่ะ เอ ออายุเท่าไหร่ตอนนั้นน่ะ
โอ้ยอนุบาล ใช่ ใช่เข้าโรงพยาบาลเลยค่ะเอ็กซเรย์ ไอ ซี ยู เรียบร้อย อืม เข้าโรงพยาบาลเลย
แสดงว่าเป็นเด็กที่แสบมาตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ค่ะ ซุกซนซุกซนอย่าเพิ่งแสบเลย

ก็เลยเอ่อร่ำเรียนภาษามาตั้งแต่เด็กๆ ภาษา อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอืมอืม
เพื่อเราคิดไว้แล้วแหละว่าในอนาคตเนี่ยได้ใช้แน่อะไรอย่างนี้
แล้วก็ตอนนี้ก็เรียนเกี่ยวกับธุรกิจการบินอยู่

ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูว่านางแบบนางงามหรือว่าแอร์โฮสเตสเนี่ย

จากอาชีพนางแบบที่ตัวเอง
เริ่มที่จะเข้าสู่เวทีประกวดแล้วผันมาเป็นนางงามได้ยังไงล่ะคะ
ก็เรารู้สึกว่าเรายังไม่อยากหยุดแค่นี้
เป็นนางแบบแล้วเรารู้สึกว่าผู้หญิงมันต้องเก่งหลายด้าน
มันไม่ใช่แค่แบบเป็นนางแบบอย่างเดียว
เรารู้สึกว่าโอเคเราลองไปลองเปลี่ยนด้านซิ

หนูก็เลยโอเคลองไปประกวดปีแรกค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่สวยยังไม่เอ่อยังคือยังไม่เป็นนางงามเลย
เพราะว่านางแบบกับนางงามมันต่างกัน

เราก็ไปแบบว่าอย่างนั้นแหละค่ะเด็กๆอย่างนั้น

จากนางแบบเข้าสู่นางงาม
คุณก็เลยว่าเวทีแรกเนี่ยไม่ได้รางวัลอะไรเลย

เอาละ บูรณาการตัวเองเลย โดยการไป ทุกรอบ อืม

เพื่อที่จะแบบว่าไปลงประกวดอีกรอบใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะไปเสริมหน้าอกมา

คือนางแบบเนี่ยเราเป็นไม้แขวนเสื้อไงคะ
เราไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องมีหน้าอกก็ได้

ต้องแบนใช่ต้องแบน พอจะเป็นนางงาม ค่ะก็เลยเอาเราเปลี่ยน

ต้องมีเสื้อมีโซง

นางแบบจะต้องหน้าอกใหญ่มาก

ทำไมโดยโดยอายุอายุประมาณนี้

มันจะมีดาวดวงหนึ่งคือดาวอังคารนะต้องเด่น

ที่จะเจิดจรัสให้คนได้สนใจและเห็นประจักษ์ตา
จริตไม่เป็นเข้าใจไหม ไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำใจพอสมควรกับการที่อยู่ในวงการมายา แต่อย่างไรก็ตามที แต่การเจราจาพาทีเนี่ยเป็นไม่ไม่เป็นรองใคร เพราะดาวพุธเนี่ย อืมอืม อืม อืม
เด่นแล้วก็เป็นกาลีก็แปลว่าพูดดีก็ได้พูดร้ายก็ได้ สามารถที่จะด่าคนเจ็บๆแสบๆให้เจ็บใจนี่นี่ไม่ธรรมดานะ เออเออ เออ โอ้เรื่องนี้เธอยังพัฒนาไปไกลเพราะเรื่องวาจาน้ำเสียงที่สามารถที่จะเล่นได้ ค่ะ ใช่ไหม ขยี้ ขยี้ด้วยคำ พูดเอาให้ตายไปเลย
แต่อย่างไรก็ตามทีเนี่ยไอ้ดาวอังคารคือกล้าแข็งขยันอังคาร
ดาวดวงนี้กุมจุดเกิดเลยเมื่อดาวอังคารกุมจุดเกิดก็แปลว่าเป็นคนที่มีความกล้า
มีความทะเยอทะยานเพราะดาวอังคารมาจากเรือนสุภะแปลว่ามีความปรารถนาและโรคจิตซาดิสกับการแข่งขัน

ไปแล้วเธออย่าลืมนะว่าในโลกของความเป็นจริงนั้น เวทีแห่งการ
แข่งขันที่จะได้โล่ได้รางวัลได้มงกุฎเนี่ยมันเป็นเรื่องเวที
แค่สิบเปอร์เซ็นต์ของวงการเพราะความเป็นจริงนั้นมันยังมีเวทีของนางแบบ
จริงในสายอาชีพของนางงามจริงในสายอาชีพที่จะต้องไปเผชิญ
ฝ่าฟัน ขอถามอะไรหน่อย ตั้งแต่อัพหน้าอกมาปุ๊บเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไหม ก็
เปลี่ยนค่ะ ดีขึ้นค่ะดีขึ้นเราคือเราเปลี่ยนบทบาทอยู่ ดีขึ้น
แล้วแล้วเราก็เปลี่ยนความฝันแล้วเออเราต้องทำในอาชีพนางงามให้
สำเร็จ ไม่ว่าคือหนูก็หกล้มหนูก็ผิดหวังมาเยอะแต่หนูก็ไม่
ท้อแท้ หนูต้องทำมันให้สำเร็จคือเข้าใจไหมคะ คือแบบเวลาเราเรารู้
มามันจะเปลี่ยนดวงเปลี่ยนโงเห้งสำหรับตัวหนูล่ะมันเปลี่ยนจริงไหม Bingung.
ดาวดวงที่ว่าเนี่ยเป็นอลิหนูจะต้องหาของขลังเกี่ยวกับ

นิยม มีไหมคะ
มีเนี่ยให้หนูไม่ได้หรอกเพราะว่า
ถ้าให้ใครกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวคนนั้นจะรัก
ชะตานี้จะมีคนที่เป็นคู่จริง

มีแฟนหรือยัง เขา มีแล้ว

ถ้ามันคบกันได้จนขนาดแบบอยู่ตลอดรอดฝั่งอีกสิบปีแล้ว
โอ้โห แฟนเขามาด้วย